หลายคนชอบบอกว่าเดี๋ยวนี้เราอยู่กันยากมากขึ้นนะคะ
แค่พูดจาไม่เข้าหูหรือบางทีแค่มองหน้ากันแบบนี้
ครับคุณมองหน้าดิฉันแบบนี้ดิฉันยิงคุณตายได้เลยนะคุณภาคภูมิ

ดิฉันไม่ใช่แต่มันมีเหตุการณ์เกิดขึ้นที่จังหวัดบุรีรำค่ะ
คือมีวัยรุ่นสองคนเขาไปซื้อก๋วยเตี๋ยว
เสร็จปุ๊บจังหวะเดินสวนออกมามีวัยรุ่นอีกสองคนจอดอยู่หน้าร้านนะคะ

คงไปเผลอมองหน้ากันจังหวะเดินสวนออกมา
จังหวะกล้องมันออกแหมเป็นจังหวะมุมมุมพอดีนะ
ถ้าดูมุมจะเห็นเลยว่าสักพักหนึ่งอยู่จะเห็นมีคนล้มคว่ำลงไปกับพื้นเลย
แล้วก็อีกคนนึงเนี่ยล้มตามลงมา

โดนยิงทั้งคู่เลยเขาเป็นแฟนกันเป็นวัยรุ่นผู้หญิงกับผู้ชายนะคะ ครับ
อันนี้เป็นภาพจากกล้องวงจรปิดคือพอดีมันหลุดมุมพอดี
ส่วนคนยิงเนี่ยอยู่ฝั่งซ้ายมือเนี่ยเห็นไหมเริ่มเดินเข้าไปใกล้แล้ว

แล้วเนี่ยเห็นจะเห็นมือในเห็นเงาไหมคะ

ว่ามือเขายกขึ้นมาแล้วก็เห็นผู้หญิงเนี่ยล้มลงไปอยู่ที่พื้นเนี่ยนอนคว่ำหน้าอยู่ที่พื้นเลย

แล้วก็เขาก็วิ่งตามไปทางฝั่งซ้ายคือฝั่งผู้ต้องหาที่ ฝั่งของผู้ต้องหา

ส่วนคนที่วิ่งตามมือยิงไปเนี่ยคือเพื่อนของเธอ

ครับคือตอนนั้นเนี่ยห้าทุ่มครึ่งเป็นร้านก๋วยเตี๋ยวริมทางอยู่ตรงสี่แยกไฟแดง
ถนนสายประโคนชัยบ้านกรวดในอำเภอประโคนชัย ผู้บาดเจ็บจากเหตุการณ์นี้มีสองรายรายแรกก็คือน้องผู้หญิง
เมื่อกี้น้องนุ่นใช่ไหมคะน้องนุ่นเนี่ยโดนยิงเข้าไปที่โหนกแก้มขวา
ฟันหักหนึ่งซี่นะคะส่วนอีกคนนึงคือแฟนของน้องนุ่นชื่อนายเรืองยศปะนาหรือว่านายแพรอายุยี่สิบสี่ปี
คนนี้โดนยิงที่มือขวากระสุนทะลุหน้าอกค่ะ กู้ภัยก็เร่งนำตัวทั้งคู่ส่งโรงพยาบาลประโคนชัยนะคะ
เพราะดีมากทั้งคู่พ้นขีดอันตรายแล้วในที่เกิดเหตุพบฟันหนึ่งซี่ตกอยู่ด้วย
ฟันน้องอะตกอยู่แล้วก็มีปลอกกระสุนหนึ่งปลอกไม่ทราบขนาดค่ะ
เจ้าของร้านก๋วยเตี๋ยวเล่าบอกว่าน้องนุ่นกับนายแพร่เนี่ย
ตอนนั้นมีคนนั่งอยู่ในร้านประมาณห้าคน
ระหว่างนั้นมีผู้ชายสองคนขี่มาจอดหน้าร้านแต่ไม่ได้ลงมา
พอน้องนุ่นกับนายแพร่จ่ายเงินเสร็จแล้ว
ถือก๋วยเตี๋ยวกำลังจะเดินกลับไปที่รถที่จอดอยู่
ปรากฏว่าวัยรุ่นสองคนที่มาจอดรอหน้าร้านอะ
เดินไปพูดคุยอะไรไม่รู้แล้วก็มีเสียงปืนดังขึ้นเลยสองนัด
วัยรุ่นทั้งสองก็ล้มลงขอความช่วยเหลือค่ะ
ส่วนมือปืนขี่รถหนีไปเลย
วันนี้ผู้สื่อข่าวเราลงพื้นที่ไปพบกับนางทองใสเพียรงามนะคะ
แม่ของน้องนุ่นที่ถูกยิง
แม่บอกว่าแม่ได้คุยกับลูกสาวแล้ว
ลูกสาวยืนยันว่าไม่เคยรู้จักมือปืนมาก่อนเลย
ฟังแม่เล่าให้ฟังหน่อยนะคะ มันเถื่อนเกิน คือเถื่อนเกิน จ้ะ
เฉยก็ยิงกันมันก็มันคิดว่ายังไง
คือไม่มีความปลอดภัยไม่มีเลยค่ะ

ตอนนี้มีผู้ชายเดินมาไปมองหน้าแฟนเขา
ยิงอะเขาแบบเขาคุยกับแฟนแฟนลูกสาวอะ

คุยกันที่ไหนที่ร้านก๋วยเตี๋ยว

แล้วยังไงต่อครับ ตอนนี้ก็
เอาดึงยกปืนออกมายิงเลย คือ
มองหน้ากันแล้วก็แล้วก็ไม่คุยไป
คุยกันสองสามคำมั้งแล้วก็เอาปืนมายิง
พอดีลูกสาวหันไปก็โดนตรงนี้
ผู้ชายโดนหน้าอก แล้วก็โดนมือ
น้องผู้ชายเนี่ยรู้จักกับคนยิงใช่ไหม

ถามแฟนถามลูกสาวว่าไม่รู้จัก

เล่าต่อด้วยนะคะว่ามือยิงเนี่ย

ก็คือยิงน้องนุ่นก่อนแล้วค่อยไปยิงในแพร่อีกทีนึง
แต่ว่าในแพร่เนี่ยยกมือซ้ายขึ้นบังหน้ากระสุนมันก็เลยทะลุมือ

เขาบอกโอ้โหสังคมนี้อยู่ยากจังเลย
หน้ากันแค่นี้ถึงขั้นต้องเอาปืนมายิงกันเลยเหรอ

อนุมัติหมายจับมือยิงแล้วค่ะ
นายทวีชัยสองศรีหรือว่านายเรียวอายุยี่สิบห้าปีนะคะ
อนุมัติหมายจับในข้อหาพยายามฆ่าและพาอาวุธปืนพกพาอาวุธปืนค่ะ
ล่าสุดอยู่ระหว่างการติดตามจับตัวนะคะ
เชื่อว่าน่าจะยังกบดานอยู่ในพื้นที่
จากการสอบสวนของตำรวจสพประโคนชัยเนี่ยปรากฏว่า
วัยรุ่นทั้งสองกลุ่มคือกลุ่มของผู้บาดเจ็บมากันสี่คน
กลุ่มคนก่อเหตุก็มากันสี่คนหญิงสองชายสองเหมือนกันเลย
แต่เรื่องที่ว่าจะเคยมีเรื่องบาดหมางกันมาก่อนไหม
หรือว่าเป็นแค่เรื่องการมองหน้ากันเนี่ย
เอาเป็นว่าเดี๋ยวขอสอบสวนให้ละเอียดอีกทีนึง
แต่ได้ข้อมูลมาว่ามือยิงในเรียวเพิ่งได้ปืนมาใหม่
ก็เลยไม่รู้ว่าคึกขนองอยากจะลองยิงหรือเปล่า
ก็มาลองยิงกับคนอย่างนี้ไม่ได้เนี่ยใช่ไหมโอ้โห
แล้วคุณพกปืนไปในสถานที่ต่างแบบนี้เนี่ย
ใช่ค่ะไม่ได้เลยจริงนะคะต้องลงโทษให้หนักเอาคุณผู้ชมค่ะ